เอามาดูความคืบหน้ากรณีที่เป็นข่าวเรานำเสนอไปนะคะ

คุณยายของครอบครัวนี้อายุแปดสิบปี

ที่บอกว่าคุณยายถูกผีปอบเข้าสิงเพราะว่า
เมื่อสองเดือนก่อนจากที่คุณยายเคยเป็นคนอารมณ์ดี

อารมณ์เสียดุด่าลูกหลาน

ก็เลยทำพิธีแบบที่คุณผู้ชมเห็นแบบนี้นะคะ

เอาน้ำมนต์เอาน้ำมนต์มาพรม

ฉันขอใช้คำนี้นะคะไม่ใช่ประพรมเลยนะ
เอามาสาดเลยสาดทั้งขัน
คือคุณยายลักษณะหนาวสั่นนะคะ
ยิ่งคิดว่าคุณยายปอบเข้าไปอีก
แล้วคุณยายเนี่ยเอามือผลักผลักถังอะค่ะ
ก็คิดว่าคุณยายปอบอยู่ในนั้นคงดิ้นรนอยาก

สรุปสุดท้ายพาคุณยายไปหาหมอ

โดนน้ำสาดแล้วนั่งกลางแดด

เอาเมื่อวานนี้ครอบครัวของนางศรีต้นวุฒิ
หรือว่ายายศรีอายุแปดสิบปีนั่นนะคะ
อันนี้ย้อนเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อก่อนนะ
นิมนต์พระมาทำพิธีขับไล่ปอบออกจากตัวยาย
เนื่องจากคนในครอบครัวเชื่อว่าคุณยายเนี่ย

ต้องใช้วิธีถัดตัวเองไปตามพื้น

ตอนนี้คุณยายหนีพยายามจะหนีนะคะ
ลูกสาวของยายศรีชาวบ้านเอ่ย
ก็พายายศรีไปที่วัดป่าถ้ำหมอค่ะอำเภอเทพสถิต
ทำพิธีรดน้ำมนต์แต่คุณยายศรีก็ยังขัดขืน
ไม่ยอมค่ะปัดถังน้ำล้มสุดท้ายทำน้ำมนต์อาบก็แล้ว
คุณยายศรีก็ยังอาการไม่ดีขึ้นเนี่ยช่วงที่รดน้ำมนต์คุณยายแบบนี้นะคะ
นี่อยู่ที่วัดนะขับรถพาคุณยายไปที่วัดเลยนะคะ
คุณยายอาการไม่ดีขึ้นค่ะ เปลี่ยนลูกสาวบอกเปลี่ยน
งั้นเปลี่ยนวิธี พาไปหาหมอ ที่โรงพยาบาลชัยภูมินะคะ ค่ะ อืม
ไปให้หมอตรวจดูสิแม่เป็นอะไรกันแน่เนี่ย ค่ะ
ลูกสาวของยายศรีนะคะชื่อว่าคุณสมรบอกว่า
ที่เชื่อว่าแม่เนี่ยถูกผีปอบเข้าสิงเพราะว่านิสัยเนี่ย
เปลี่ยนไปเลยสองเดือนที่ผ่านมานะคะจากที่อารมณ์ดีพูดเพราะ
กลายเป็นก้าวร้าวดุด่าลูกหลานจับใจความไม่ได้ลักษณะเหมือนปอบเนี่ยนะคะ
ทำทุกวิถีทางแล้วแม่ก็ยังไม่ดีขึ้นก็เลยตัดสินใจ
ทางวิทยาศาสตร์บ้างมาหาหมอนะคะ
ผลการตรวจวินิจฉัยของแพทย์เป็นแบบนี้ค่ะ
คุณแม่ป่วยเป็นโรคสมองเสื่อมด้วยวัยชราค่ะ
ไม่ได้ถูกผีปอบอย่างที่เขาอย่างที่เข้าใจกันเนี่ยนะคะ

มีอาการพูดเพ้อเจอร์ไปทั่ว จะไม่มีปัญหา
จะเป็นอย่างนี้ไปตลอด อืม
ให้อยู่นอนคืนประมาณสามสี่คืน
แม่ศรีต้นวุฒิมีไข้สูงมาก
วันนี้แล้วแล้วเราอยากจะพูดยังไง
กับคนที่เขารู้ว่าเป็นนู้นเป็นนี้อะไรอย่างเงี้ย

ดังที่ ที่คิดกันที่

และอาการที่เกิดขึ้นสองเดือนที่ผ่านมาทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องของสมองเสื่อมจากวัยชรานั่นเองนะคะ
ลูกสาวของคุณยายยังบอกอีกว่าหากครอบครัวไหนที่มีผู้สูงอายุและมีอาการแปลกๆพาไปหาหมอเลย
นี่คือวิธีที่ดีที่สุดนะคะไปดูเลยว่าป่วยเป็นอะไรถึงจะได้รักษาตามอาการทีนี้
หลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะคะอาการสมองเสื่อมอาจจะทำให้อยู่ด้วยกันค่อนข้างจะต้องใส่ใจเป็นพิเศษนะคะ
แล้วก็ภาวะทางอารมณ์มันอาจจะเปลี่ยนแปลงค่อนข้างบ่อยด้วยนะคะ
นี่ก็เป็นเรื่องการพิสูจน์ทีนี้คนแก่แบบนี้ใช้น้ำมนต์ราดหรือว่าน้ำเย็นๆราดอาจจะทำให้ป่วยแล้วมันจะรุนแรงขึ้นด้วยนะคะ